ต้องบอกว่าเรื่องนี้ถูกจับโยงเข้ามาเอี่ยวด้วยตลอดเลย

และก็หนุ่มโตโนภาคินอดีตคนรักเก่านั่นเอง

ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะสาวแตงโมเขาออกมาเคลียร์ใจแล้วว่า
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้พุ่งเป้าเป้าของเรื่องนี้
ตกไปที่เรื่องของหนุ่มโตโนภาคินแทน
เพราะว่าเรื่องมือที่สามของหนุ่มการกับสาวแตงโมเนี่ยมันตกไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งหนุ่มโตโน่ก็เลยขอออกมาเคลียร์เรื่องนี้แบบทันทีเลยว่า

ไม่ใช่หรอกครับไม่น่าจะใช่ผมนะครับ

ครับมีนกอยู่ที่ตัวแต่ว่าไม่เคยพับนก
ครับแล้วก็คิดว่าเราก็คือก็ไม่ได้เกลียดกันนะครับ
ไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรแต่เพียงแค่ว่าเรื่องราวมันก็ผ่านมานานแล้ว
ส่วนโมผมก็คิดว่าเขาก็มีวันที่ดีเห็นว่าเขามีงานที่ดี
มีหน้าตาสวยสดใสขึ้นอะไรอย่างนี้ผมก็ดีใจด้วย
แต่ว่าในเรื่องของที่พี่ถามมันไม่น่าจะใช่ผมนะครับ